ในที่สุดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
เครื่องก็ลงจอดที่สนามบินในแคลิฟอร์เนียแล้วนะคะ
หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจในการบินรอบโลกนานกว่าหนึ่งปี
ก็เริ่มออกบินทดสอบทั่วโลกตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้า
เริ่มต้นจากกรุงอาบูดาบีเมืองหลวงของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
แล้วก็แวะพักที่ประเทศโอมานพม่าจีนและญี่ปุ่นค่ะ
โดยการเดินทางข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่อันตรายที่สุด
เพราะว่าตลอดเส้นทางนั้นจะไม่มีสถานที่ให้ลงจอดฉุกเฉินได้เลยนะคะ

หลังจากที่ระบบแบตเตอรี่ได้รับความเสียหายจากความร้อนที่สูงเกินไป
ขณะเดินทางข้ามมหาสมุทรจากประเทศญี่ปุ่น
ก่อนที่จะออกบินได้อีกครั้งในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ใช้เวลาทั้งสิ้น ห้าสิบหก ชั่วโมง
ก่อนที่จะลงจอดที่สนามบินรัฐบาลกลางมอฟเฟต
ในซานฟรานซิสโกช่วงคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
ก่อนหน้านี้การเดินทางข้ามทวีปเอเชียมายังฮาวายก็ต้องล่าช้าออกไปเหมือนกัน
เพราะว่าระหว่างออกเดินทางจากมณฑลหนานจริงในประเทศจีนมาที่ฮาวาย
เพราะว่าสภาพอากาศอันเลวร้ายทำให้ปีกของเครื่องบินนั้นเสียหาย
และเพิ่มความเร็วได้ถึงสองเท่าในช่วงเวลากลางวันที่แสงแดดแรง
โดยตัวเครื่องถูกสร้างจากคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้มีน้ำหนักเพียงราวๆ สองพันสองร้อย กิโลกรัม
หรือเทียบเท่ากับรถบรรทุกขนาดกลางเท่านั้น
แล้วก็ยังเป็นเครื่องบินที่ไร้เสียงและไร้มลพิษด้วย
มีเซลล์รับพลังงานแสงอาทิตย์กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เซลล์
ซึ่งทำหน้าที่ผลิตพลังงานให้กับใบพัด
และพลังงานส่วนที่เหลือก็จะถูกเก็บสำรองเอาไว้ในแบตเตอรี่
สำหรับการบินในช่วงกลางคืนค่ะ